ชาวจังหวัดมหาสารคามครับฝ่าฝนมาฟังปราศัยพรรคเพื่อไทยล้นหลามครับ
นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยบอกว่า
สมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยราคาข้าวสูงมากกว่าปัจจุบัน
หากพี่น้องประชาชนต้องการให้ราคาข้าวกลับมาดีขึ้น
ต้องเลือกนายุทธพงศ์จรัสเสถียรและผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย
นายเศรษฐาบอกว่าอีกสองสัปดาห์จะเข้าครูหา
อย่าให้ใครบอกว่าสสเขตเอาให้เขา
ส่วนพักให้เราเราต้องเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบครับ
เพราะสวมี สองร้อยห้าสิบ คน
หากเราไม่เลือกทั้งเขตทั้งพักจะเอาชนะสวไม่ได้
ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนกาเพื่อไทยทั้งสองใบ
ลงคะแนนให้กับเพื่อไทยทั้งคู่ครับ
เราดูแล้วเนี่ยเรามั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยยังไงก็เกินครึ่งครับ
ก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาพูดถึงเสียงออฟไลน์ที่ในในต่างจังหวัดที่อยู่ คืออันนี้ ครับ ครับ

มั่นใจครับจากการลงพื้นที่มามั่นใจมากครับ
ลงพื้นที่มาแล้ว มาถูกทางครับ นโยบายโดนใจ
กระแสของก้าวไกลตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในช่วงโค้งสุดท้ายจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย เพื่อไทยจะมีการปรับยุทธศาสตร์ยังไงบ้าง ไม่มี

ประชาชน
ทีนี้ทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็มีการเนี่ยพร้อมไปพร้อมแก่นำค่ะลงพื้นที่ไปที่ไหนล่ะนะ
ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงค่ะขึ้นรถขบวนแห่หาเสียง
ก็เป็นวันที่สองและหลังจากที่พักมาทั้งคืนก็ไปที่สงขลานะคะ
ที่สงขลาก็ช่วงระหว่างมีขบวนแห่พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ออดอ้อน
คนใต้ทั้งภาษาใต้ภาษากลางขอคะแนนเสียงจากประชาชนชาวสงขลานะคะ
ก็ขอให้เลือกพักรวมไทยสร้างชาติทั้งพักและก็เขต
แล้วก็พูดถึงนโยบายทำแล้วทำอยู่ทำต่อและที่จะทำใหม่
โดยระหว่างทางมีประชาชนมายื่นสตอให้
มีถุงขนมด้วยให้กับพลเอกประยุทธ์ด้วยนะคะ
และผลเอกประยุทธ์เองและคณะก็ยังมีแวะดื่มน้ำชากาแฟ
ไปกินติ่มซำกันด้วยนะคะเป็นร้านเก่าแก่ของเทศบาลเมืองสงขลาค่ะ
แล้วก็เย็นนี้พลเอกประยุทธ์จะขึ้นเวทีปราศัยของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็จะจัดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่นั่นเองค่ะ

แก่นำคนสำคัญของพรรคนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรค
ขึ้นรถแห่ลุยหาเสียงที่จังหวัดพังงาแบบนี้เลยครับ
ขอคะแนนเสียงช่วยกันตะวันตันเถียนครับ
ผู้สมัครสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์จังหวัดพังงานั่นเองครับ

เช้านี้คุณเทวันค่ะลิปตะพันลบนะคะ
ผู้สมัครสอสอเขตหนึ่งมีแกนนำ

ลุยหาเสียงในพื้นที่ค่ะที่ตลาดสุพัตรา

ก็แน่นอนว่าทางด้านของคุณเทวัลลิปตะพันลบนะคะ

ก็มีการเสนอนโยบายโคราชโมนิกค่ะ
พลิกฟื้นโคราชแล้วก็ภาคอีสาน
แล้วก็ช่วงเย็นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวทางด้าน

ทางด้านของประธานพักชาติพัฒนากล้า

อยู่ที่ตรงบริเวณอำเภอเมืองที่ตะมนต์โพกลางด้วยค่ะ